คุณผู้ชมช่วงนี้มีเรื่องมาเตือนภัยนะคะ
โดยเฉพาะใครที่ใช้ชีวิตอยู่แถวปฐุมแล้วก็มีรถ
รถเนี่ยมีล้อแม็กซ์ต้องเฝ้าระวังล้อแม็กซ์ของท่านให้ดีนะคะ
เพราะว่าเกิดเหตุการณ์โจรขโมยล้อแม็กซ์
โอ้โหสองรายล่าสุดเกิดรายที่สาม
กลางวันแสกเลยนะคะที่หน้าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งที่สามเนี่ยเคราะห์ดีมาก
มีพลเมืองดีเขาถ่ายคลิปไว้ได้ซึ่งเป็นรถต้องสงสัย
คุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ นี่นะครับ
ตอนนี้ยัง ไม่พบผู้เป็นเจ้าของรถนะครับ
เป็นรถไททันนะครับมิตซูบิชิไททันสี่ประตูครับ
สีดำหมายเลขทะเบียนห้ากไก่ชช้าง แปดสามหนึ่งศูนย์กรุงเทพ
มหานครนะครับ เบื้องต้น คาดว่าผู้เสียหาย
ซึ่งเป็นเจ้าของนะครับน่าจะยังไม่รู้นะครับ
ว่ารถตัวเองนั้นโดนก่อเหตุลักทรัพย์ล้อแม็กไปแล้วครับ
พี่ที่เป็นคนถ่ายคลิปแล้วก็เป็นคนภาคเนี่ยพี่แกมีอาชีพขับรถแท็กซี่
แล้วก็เนี่ยค่ะพอเห็นแบบนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปนะคะ
ล่าสุดเจ้าของคลิปเนี่ยได้มีการพบกับคนขับรถแท็กซี่เอ่อ
พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์ขณะที่ผู้ต้องสงสัยขับรถกระบะยี่ห้อฟอร์ดสีขาว
ผู้ต้องสงสัยนะหมายเลขทะเบียนหกกไก่ดชดาเก้าเจ็ดหนึ่งแปดกรุงเทพมหานคร
นี่คุณผู้ชมดูนะมาจอดเทียบเลยค่ะจอดเทียบด้านท้ายของรถผู้เสียหาย
ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีสามารถถอดล้อแม็กซ์ทั้งสี่ล้อแล้วก็หลบหนีไป
ผู้เสียหายจอดรถไว้หน้าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติถนนพหลโยธินฝั่งขาออก
เหตุการณ์เนี้ยคุณผู้ชมดูสิ นี่เป็นรถต้องสงสัยที่มาจอดเทียบ
พี่เขาเก็บข้อมูลได้เยอะมากเลยนะเนี่ย
ใช่ต้องขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็เป็นเบาะแสอย่างดีเลยนะคะ
ที่ให้ตำรวจสามารถนำไปขยายผลได้ต่อ
แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเหตุการณ์ขโมยขโจรแบบนี้
แม่มันทำกันกลางวันแสกเลยเป็นช่วงที่คนพลุกพลาด
แล้วหน้าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

ทีนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่นะคะ
ไปพบกับนายสิทธิพรสิทธิเชนเป็นเจ้าของรถกระบะคันนี้แหละค่ะ

คือคุณพี่เขาบอกว่าช่วงสายเขาขับรถมาจากบ้าน
ล้างแผลที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
จอดรถไว้ริมถนนผนโยธิน
กระทั่งเวลาสักประมาณสิบโมงครึ่งสาย
ตำรวจโทรมาบอกว่าล้อรถคุณเนี่ยถูกคนร้ายขโมยไป
ตอนนั้นไม่เชื่อนะแล้วไม่ได้เอกใจด้วย
เพราะคิดว่าคงมีคนโทรมาป่วนแต่ว่าเอานะเชื่อสักหน่อย
เดินออกมาจากโรงพยาบาลตัดสินใจเดินออกมาดู
แม่ตกใจขั้นสุดเลยค่ะ
เพราะล้อเนี่ยล้อของเขาล้อแม็กซ์ถูกขโมยไปจริงนะคะ
ไม่เหลือซากแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ล้อแม็กซ์แวร์อายูหายไปไหนนะคะ
แล้วยังอุตส่าห์ใจดีมาเอาอิดรองบล็อกไว้ให้ด้วยนะ
เออแล้วคุณเชื่อไหมว่ามันไม่ใช่ราคาถูกนะ
เพราะว่าไปสอบถามราคานักข่าวของเราถามราคานะ
ล้อแม็กซ์ของคุณพี่สิทธิพรที่โดนขโมยไปเนี่ย
ขอบ ยี่สิบสอง นะคะ ราคาต่อ หนึ่ง ชิ้นเนี่ยหนึ่งข้างเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คูณสี่ไป หกหมื่น บาท อุ้ยคูณสี่ไป
ส่วนยางแยกออกมาอีกต่างหากนะเส้นละ ห้าพัน บาทคูณสี่ไป
เนี่ยสี่ข้างแบบนี้สี่ล้อแบบนี้โดนไปแล้วแปดหมื่นนะคะ
คุณพี่บอกว่ามันเจ็บใจเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนมาได้เพียงสองเดือนนะคะ
จริงแล้วคุณพี่สิทธิพรบอกว่าก็เคยดูข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ว่าเอ๊ย่านนี้ มันมีขโมยขโจรขโมยล้อแม็กถอดล้อไปแบบนี้
แต่ก็ไม่คิดเลยนะคะว่าตัวเองจะมาประสบเหตุการณ์แบบนี้ด้วยตัวเอง

ก็ใจหายครับ ใจหาย

ประมาณไม่ถึงชั่วโมงประมาณสามสิบนาทีพี่
กลางวันแล้วก็อยู่ในแหล่งชุมชน
แล้วมีคนสัญจรไปมาตลอดนะครับ
ถือว่าอุกชะกันนะครับถือว่าแบบไม่ไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ขโมยกันแบบที่ชุมชนเลย
โอ้โหแต่คุณพี่ก็ยังยิ้มได้นะ
ยิ้มสู้ยิ้มสู้ค่ะจริงแล้วนอกจากคุณพี่สิทธิพร
ซึ่งเป็นผู้เสียหายแล้วนะคะเมื่อวานนี้ช่วงค่ำเนี่ยคุณผู้ชม
ก็ในพื้นที่สพประตูน้ำจุลาลงกร
ก็มีผู้เสียหายซึ่งถูกขโมยล้อแม็กซ์เหมือนกันนะคะ
ผู้เสียหายก็คือนางสาววิพานามสกุลบุญมีค่ะ
เธอเป็นพนักงานขายรถของบริษัทโตโยต้าเพตราสาขารังสิต
บอกว่าจอดรถกระบะไว้ลานบริเวณลานดินตรงข้ามโชว์รูม
ก็ถูกขโมยล้อแม็กซ์เหมือนกันกลางวันแสกค่ะ
ส่วนนี้อีกคนหนึ่งนะอีกรายหนึ่งเป็นรายที่สามค่ะ
เหตุการณ์ที่สามเกิดขึ้นในท้องที่ของสพคลองหลวง
ผู้เสียหายก็คือคุณสันติวันคำเป็นนุ่มโรงงาน
ถูกคนร้ายถอดล้อแม็กซ์ไปทั้งสี่ล้อเช่นเดียวกันนะคะ
หลังจากที่คุณสันติจอดรถกระบะไว้ริมถนนในซอยคลองหลวง ยี่สิบเจ็ด
ซึ่งทั้งสองคดีก็คือกรณีของคุณวิพาแล้วก็คุณสติ
ตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถติดตามจับกลุ่มคนร้าย
ดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะ
นี่ค่ะนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป
ก็ถือว่าเป็นความเดือดร้อนแล้วก็เตือนกันด้วยนะคะ
ประชาชนในท้องที่ของจังหวัดปฐุมธานีเนี่ย

มันแพงนะคุณและเจ็บใจด้วยนะคะ